คดีหวยสามสิบล้านมีความคืบหน้า

แหละเพราะว่าท่านเคืองท่านมาตึงเลย

หลังจากสื่อพาดหัวกันหมดเลย
บอกว่าหวยเป็นของร้อยตำรวจโทจรูล

รอนิดนึงกองปราบจะแถลงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้
แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายคนเฝ้ารอติดตามมานานแล้วนะฮะ
ตามมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วคืออยากรู้ไง
ประเด็นที่สองคำสั่งย้ายผู้การจังหวัด

ตรวจสอบว่าล้วงลูกการทำงานหรือเปล่า
ปรับแต่งสำนวนหรือเปล่า ประเด็นที่สามผบตรไม่กังวลคืบแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์แถลงแน่นอน
ประเด็นที่สี่ครูปรีชายังอารมณ์ดี แต่ก็บ่นเบื่อนักข่าว เมื่อวานเนี่ยโวยนะ ครูปรีชา เมื่อวานบ่นเลยบอกว่าสื่อทำแบบนี้
ข้ามหน้าข้ามตาตำรวจแถมยังเป็นการชี้นำอีก และประเด็นที่ห้าหมวดจรูญสบายใจ

แล้วจ้าไล่เรียงประเด็นกันแบบนี้
จะได้แยกแยกกันถูกว่าเราจะตรวจสอบเรื่องไหนกันก่อน

คำสั่งย้ายพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี

เป็นคำสั่งที่พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์
เรตำรวจแห่งชาติลงนามไว้นะครับ
เพราะว่าทางด้านของพลตำรวจเอกสุชาติเนี่ย

ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็มีอำนาจออกคำสั่งแต่งตั้ง

บอกว่าให้ผู้การจังหวัดกาญจนบุรี

ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติซะ

เพื่อความสะดวกในการสอบสวนคดี
หวยโอละเวงสามสิบล้านของตำรวจกองปราบเขา
โดยพลตำรวจเอกสุชาติกล่าวสั้นบอกว่า

มีพยานหลักฐานว่าพลตำรวจตรีสุทธิ
เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
จึงต้องย้ายออกนอกพื้นที่
และสั่งตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง
หลังจากให้มารายงานตัววันนี้
กุมภาสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในเวลา สิบสี่ นาฬิกา

กว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง
ลงไว้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
กำกับชื่อโดยพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์นั่นเอง
เราก็อยากรู้ว่าการทำงาน
ของทั้งตำรวจภูทรภาคเจ็ด
และการทำงานของทั้งตำรวจจังหวัด

มีรายงานข่าวออกมาจากชุดสืบสวนแจ้งว่า
พบว่าการทำงานของตำรวจภูทรภาคเจ็ดนั้น
เบื้องต้นคณะทำงานคลี่คลายคดี
ไม่พบว่าทีมสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคเจ็ด
เข้าข่ายกระทำความผิดอาญา
เพราะทำตามขั้นตอนของกฎหมาย
ถึงแม้ว่าจะมีข้อบกพร่องในการทำสำนวน

แต่มุ่งสู่ความผิดพลาด
จึงสรุปสำนวนคดีคลาดเคลื่อน
นำไปสู่การออกหมายจับ
เรียกร้อยตำรวจโทจรูลมารับทราบข้อกล่าวหา
จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมาย
จนทำให้พบตรตัดสินใจโอนคดี

นี่หมายถึงทางภูทรภาคเจ็ดนะ
ใช่เพราะตอนแรกอยู่ในความรับผิดชอบของ

เป็นความรับผิดชอบตามลำดับชั้น
แล้วทีนี้ก็ถูกโอนมาที่กองปราบ

ภาคเจ็ดไม่พบเข้าข่ายกระทำความผิด
แต่ว่าน่าจะมีข้อบกพร่องในการทำสำนวน

ทะลุไปถึงทางตำรวจจังหวัดบ้าง

นายตำรวจระดับสูงในจังหวัดกาญจนบุรี
เข้าข่ายกระทำความผิดอาญาหนึ่งนาย
แม้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีโดยตรง
แต่มีพฤติกรรมไม่เหมาะกับคู่ความ
รวมทั้งล้วงลูกการทำงานของพนักงานสอบสวน
ด้วยการแก้ไขปรับแต่งสำนวนการสอบสวน

ทั้งข้อเท็จจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลย

โทษหนักเหมือนกันนะคะสำหรับเจ้าหน้าที่รัฐนะ
ใช่ฮะคุณผู้ชมก็เดาถูกอยู่แล้วนะฮะ
ตำรวจระดับสูงคนหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี
แล้วก็ไปโยงกับเรื่องของคำสั่งโยกคำสั่งย้าย
แต่นี่เป็นแค่รายงานมาจากนะฮะ
ยังไม่ได้ระบุถึงฐานความผิด
เพราะว่าตอนนี้การโยกย้ายเข้ากรุ
ก็ทำให้กระบวนการสอบสวนวินัยของเจ้าหน้าที่
สอบสวนการทำงานของเจ้าหน้าที่ก็ดำเนินการต่อไปนะครับ
ส่วนเรื่องของผู้ต้องสงสัยในการกระทำผิด
ที่เป็นพลเรือนอีกสองคนตอนนี้อยู่ระหว่างทำสำนวนให้รัดกลุ่ม

ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ขีดเส้นตายเรื่องของคดีนะครับ
ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะแถลงเองเลยนะคะ

ผู้บังคับการปราบปรามให้สัมภาษณ์สื่อในช่วงเช้า

น้ำตาคลออาจจะด้วยความโมโหอึดอัดเจ็บใจ
คือมันอัดอั้นด้วยนะคะโดยพลตำรวจตรีมัยตรีบอกเลย
ใช้คำว่าขอร้องสื่อ
อย่ากดดันการทำงานของตำรวจได้ไหม
กองปราบเนี่ยยังไม่ได้สรุปสำนวนทั้งหมดเลย
ตอนนี้ก็เร่งหาพยานหลักฐานเพื่อให้คดีสมบูรณ์ที่สุด
เพราะว่าสำนวนที่รับมาจากตำรวจภาคเจ็ดเนี่ยมีความแปลกประหลาด
คดีครูปรีชาแจ้งจับหมวดจรูนเอกสารก็มากมาย
หมวดจรูนแจ้งจับครูปรีชาไม่มีเอกสารเลยสักใบเดียว
ต้องแบ่งคดีเป็นแบบนี้นะครับ
ดีที่ ครูปรีชาแจ้งจับหมวดจรูน ในข้อหารักทรัพย์
ในคดีที่หมวดจรูนแจ้งจับครูปีชาในข้อหาแจ้งความเท็จ
นี่เป็นสองข้อหาสำคัญในคดีหวยที่ตำรวจก็ต้องทำงาน ใช่
และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการพิสูจน์หาเจ้าของหวยที่แท้จริง
นี่คือสามสิ่งที่ตำรวจกองปราบทำงาน
เมื่อวานนี้ผู้การกองปราบบอกว่าเข้าใจว่าคดีหวยเนี่ย
เป็นคดีที่โหนกระแสประชาชนติดตามให้ความสนใจอย่างมาก
แต่ก็อยากจะขอร้องสื่อว่าสื่อไปพาดหัวกันแบบนั้นได้อย่างไร
ข้อความยังไม่ได้สรุปมาจากกองปราบเลย
และอีกอย่างนะที่ผมจะให้สัมภาษณ์ผมตั้งแต่นี้ผมจะพูดถึงแค่ สองคดี
คดีแจ้งความเท็จกับคดีรักทรัพย์
ผมจะไม่พูดถึงเรื่องของหวยเป็นของใครให้ผู้สื่อข่าวฟัง
เด็ดขาด เว้นระยะห่างระหว่างเราค่ะ
ถ้าผมพูดไปเดี๋ยวเอาไปพาดหัวอีก

งั้นฟังเสียงของผู้การกองปราบนะฮะ
ตอนเราไปรับสำนวนมาเนี่ยผมไปรับด้วยตัวเอง
สำนวนในคดีนะครับที่คุณครูปรีชากล่าวหาหมวดจรูนเนี่ยเอกสารเยอะมาก

ในขณะเดียวกันนะครับสำนวนที่หมวดจรูนนะครับกล่าวหาคุณครูปีชา
ว่าแจ้งความเท็จเนี่ยแทบไม่ได้ทำอะไรไว้เลย

บทสรุปของทั้งสองเรื่องเนี่ยนะครับนโยบายของของของทางกองบัญชาการตำรวจส
ต้องเป็นบทสรุปที่พร้อมกันทั้งสองเรื่อง
นี่แหละครับแล้วท่านก็บอกว่าส่วนเรื่องหวยสามสิบล้าน
ตนขอไม่ให้สัมภาษณ์ใดแล้วนะฮะ

พลตำรวจตรีชาญหัวหน้าคณะทำงานเท่านั้น
ตำรวจสอบสวนกลางเป็นหัวหน้าคณะทำงานในคดีนี้

ท่านพลตำรวจตรีชาญหลังจากนี้นะฮะ

ช่วงบ่ายค่ะพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

คราวนี้แถลงด้วยตัวเองเรื่องหวยนี่แหละค่ะ

ความคืบหน้าตอนนี้มากกว่าร้อยละเก้าสิบแล้ว

รู้แล้วว่าใครคือเจ้าของตัวจริง ครับ
แต่ว่าสังคมจ๋าอดใจรออีกหน่อย
เดี๋ยวจะแถลงผลสรุปคดีด้วยตัวเอง

เพราะฉะนั้นระหว่างนี้
ไม่ต้องเดารออย่างเดียว

คดีนี้แน่ชัดว่าค่อนข้างทำเป็นขบวนการ
เพราะว่าทั่วประเทศมีคดีลักษณะนี้ห้าคดี
และทางตำรวจสอบสวนกลางมีแผนประทุศกรรมอยู่แล้ว
คือเขาบอกว่าห้าคดีนี้เนี่ยมีข้อมูลหมดแล้วนะ

เออ ส่วนจะมีตำรวจระดับนายพลเข้าไปเกี่ยวข้อง
และมีความผิดในคดีนี้หรือเปล่ายังบอกไม่ได้
แต่ถ้ามีอะไรเกี่ยวข้องส่อไปในทางไม่ดี

ก็มีกระบวนการดำเนินการอยู่แล้ว

เราไม่มีหน้าที่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ว่ากันไปตามพยานหลักฐานรวมทั้งเรื่องของนิติวิทยาศาสตร์ต่าง
เหล่านี้สามารถบ่งชี้ได้ว่าลอตเตอรี่เป็นของใคร
เราต้องทำความจริงให้ปรากฏ
อีกทั้งการโอนคดีให้กองปราบทำ
เพราะเป็นหน่วยงานที่พี่น้องประชาชนไว้วางใจ

ไม่ได้รับความเป็นธรรมก็มาที่นี่
หรือคดีที่เป็นขบวนการมีความสลับซับซ้อน
กองปราบมีมาตรฐานอยู่แล้ว
นี่คือคำยืนยันของพบตรในการทำงานเป็นขั้นเป็นตอน

ว่าเรื่องว่าใครอยู่ในขบวนการบ้างคือหลายคนก็สงสัย
พลเรือนเจ้าหน้าที่มีใครยังไงบ้าง
พบตรบอกมีหลักฐานแล้วนะ
แต่ว่าตอนนี้เป็นขั้นตอนของการพูดคุย

เพราะฉะนั้นอย่างที่บอก ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์อดใจรอค่ะ ครับ
พอแถลงข่าวเสร็จแล้วเนี่ยผู้สื่อข่าวก็เดินตามพบตรไป
แล้วก็แหมก็ต้องถามอะก็ยังยังจะถาม

ลง เออหลายคนก็ยังคงถามอยู่ ใช่หมวดจรูนไหม

พบตรบอกก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
อ้าว อันนี้ผบตรพูดนะกระซิบตอบบอกว่า
ก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะเขาเป็นคนไปขึ้นเงิน
ได้เงินมาถือเป็นคนสุดท้าย
ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวไปว่ากัน
และถ้าหากครูปรีชาจะฟ้องร้องก็เป็นสิทธิ์ตามกฎหมาย
ไม่ได้หนักใจอะไรอย่างที่บอกว่าทำตามพยานหลักฐาน
ถ้าจะฟ้องตำรวจมาก็มาสู้กัน
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนยังไงเนี่ยพบตร.
อันนี้เป็นเสียงตอบกันข้างหู

เชียร์ทีมไหนเก็บไว้ในใจก่อน
เดี๋ยว ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ค่อยมาฟันทงกัน

เดี๋ยววันแถลงนะผมว่าโต๊ะยาวมาก

กองปราบพบตรนั่งตรงกลางใช่ไหม

ภาคเจ็ดอะไรก็ว่ากันไป
มาดูท่าทีของครูปรีชาเจ๊เกียวหมวดจรูนบ้าง

ครูปีชาก็ยังทักทายอารมณ์ดีกับผู้สื่อข่าว
แต่บ่นพึ่มพำอยู่

เพราะเขียนข่าวทำให้ประชาชนสับสนและมอมเมาประชาชน

เขาบอกบ่นตลอดบ่นตลอดทางที่ขึ้นรถจะไปโรงเรียนไปสอนเลย

ครูปีชานะฮะก็ ใส่ชุดสูตรสีดำกำลังจะออกจากบ้านไปโรงเรียน
เห็นสื่อมวลชนก็วักทักทายอย่างอารมณ์ดีเหมือนกัน

แล้วก็บอกว่าตอนนี้ประเด็นข่าวที่ออกมา
เป็นกระแสข่าวของนักข่าวไม่ใช่กระแสข่าวของตำรวจ

นักข่าวรู้ดีกว่าตำรวจได้ยังไงบอกแบบนี้
แล้วก็บอกว่าประเด็นไหนก็ตาม
ก็ต้องขึ้นอยู่กับเรื่องการสืบสวนสอบสวนเรื่องของพยาน
นักข่าวถามว่าข่าวที่ออกมาครูกังวลไหม
กังวลไหมครูว่าหวยมันไปตกอยู่ในมือของหมวดจรูนเขาแล้ว
ครูปีชาบอกไม่ได้กังวลอะไรเลย
ขณะนี้กองปราบก็ยังไม่ได้ติดต่อเข้ามาเลย
แล้วก็บทเล็กน้อยแหละฮะเรื่องของนักข่าวด้วยนะครับ
และถ้าหากกองปราบตัดสินออกมาว่าสลากเป็นของหมวดจรูน
จะต่อสู้ในชั้นศาล
แล้วก็ครูปีชายังบอกว่ามีหลักฐานอื่นนอกจากที่มอบให้กองปราบปราม

ฟังเสียงคำยืนยันเรื่องหลักฐานของครูปรีชาหน่อยฮะ
คือสื่อกำลังทำอะไร เรากำลังทำอะไรกัน เรากำลังดูถูกพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ของชาติกันนะ แล้วถ้าเรื่องออกมาครูชนะ
คดีใครจะลุกมารับผิดชอบ
สื่อทุกสื่อจะรับผิดชอบไหม

หรือจะใช้คำว่าครูต้องอโหสิกรรมอีกรอบหนึ่ง

เพราะทุกอย่างมันมีเหรียญมีสองด้าน

แล้วถ้าเกิดผลออกมาสารตัดสินว่าครูถูก

ก็ครูก็ติดครูก็ติดคุกอยู่แล้วไง
ถูกไหมคดีนี้มันติดคุกกันอยู่แล้ว
มันต้องมีหนึ่งคนติดคุก ถูกต้องไหม
แต่ครูบอกเสมอว่าคุกเขาเอาไว้ขังฝัง

ถ้าครูติดคุกก็แสดงว่าครูเป็นคนไม่ดี
เมื่อเช้าผู้บัญชาการ รองผู้บัญชาการ
ก็สอบสวนกลางท่านก็แสดงมาแล้วว่า
ขอให้สื่ออยู่นิ่งก่อน

มันก็เป็นวิธีการที่เราต้องไปต่อสู้กันในศาลอยู่แล้ว
เราต้องได้รับความเป็นธรรมจากในศาล
การที่ตำรวจสรุปสำนวนไม่ได้หมายความว่าคนใดคนหนึ่งเป็นคนผิด

อืม ดูฟัง
ครับดูเข้มข้นเนอะคำให้สัมภาษณ์ของครู

มาดูฝั่งของเจ๊เกียวหน่อยนะคะ
ปนัญชยาสุขภูลค่ะแม่ค้าขายลอตเตอรี่
เจ๊เกียวบอกว่าเห็นข่าวและที่หลายสื่อไปสรุปคดีหวยสามสิบล้าน
ก็บอกเหมือนครูปรีชาแหละค่ะว่า
ตำรวจเขายังไม่ทันสรุปเลย
ไม่รู้เหมือนกันว่าใครไปปล่อยข่าวมาจากไหน
เพราะฉะนั้นถามเจ๊เกียวกังวลไหมล่ะ

ไม่คิดด้วยว่าผลจะออกมาเป็นแบบนี้
เชื่อว่าตำรวจต้องทำงานให้รอบครอบ

และยืนยันว่าโอ๊ยไม่เครียดไม่กังวลเลย
รวมถึงป้ารัตนาพรหรือป้าบ้าบิน

ทุกคนสบายดีไม่มีใครกังวลอะไร
แล้วก็ยังเจ๊เกียวก็ยังมาขายหวยอยู่ที่วัดชัยชุมพลชนะสงครามเหมือนเดิม
นะ ทีนี้ที่เขาบอกว่ามีตัวละครใหม่เพิ่มขึ้นมา
เจ๊ดำกับอาจารย์แดงเออมาเป็นสีทั้งคู่เลยนะ
เกียวก็ยืนยันบอกไม่มีแม่ค้าสลากชื่อดำ

ไปอีกทีนึงไม่ใช่เหรอเป็นแม่ค้าขายสลาก
แล้วเขาก็เฉลยแล้วไงว่าเจ๊ดำคือเจ๊บ้าบิน

คือป้าพวนคือป้าแพนเค้ก

แต่ว่าเขาบอกว่าในตลาดไม่ค่อยจะมีใครเรียกว่าป้าดำหรือเจ๊ดำนะ
ก็จะมีป้าพวนชื่อเก่าแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ป้าบ้าบิน
เจ๊เกียวก็ยืนยันบอกไม่มีแม่ค้าสลากชื่อดำ
ส่วนอาจารย์แดงเนี่ยรู้จักสิเป็นลูกค้าประจำของเจ๊เกียวเอง

เขียนข่าวเอาให้สนุกเต็มที่

แต่ตอนนี้รู้มาว่าจะมีการประชุมกันอีกครั้ง

และวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้

ค่อยรอฟังวันนั้นดีกว่าไหมจ๊ะ

จรูนบอกว่าดูจากพาดหัวข่าว

แต่ก็ทำให้รู้สึกสบายใจโล่งใจเลยฮะ

แต่ขอให้รอความชัดเจนอีกระยะหนึ่งก่อนครับ

ก็รอรอกองปราบกับสอบสวนกลาง

ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์

แถลงข่าวว่าอย่างไรบ้าง

ใครจะต้องติดคุก
หรือใครที่กระทำความผิด
จะแก้เรื่องของกระบวนการสืบสวนสอบสวน

ถ้ามันมีปัญหาจริงนะครับ